เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธาน
ในพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์เพื่อถวายพระราชกุศล
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
แล้วก็นางนราพรจันโอชาภรรยา
พร้อมองค์คมนตรีคณะรัฐมนตรี
ผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ประธานองค์กรอิสระข้าราชการตลอดจนประชาชนและจิตอาสา

และทำบุญตักบาทพระสงฆ์สามเณรจำนวนแปดร้อยเก้าสิบรูป

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษครบสองปี
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด เจ็ดสิบ ปี
นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัญราชสมบัติ
ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต

ต่างมีความตั้งใจที่จะร่วมกัน
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดี
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ